มาดูเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ
จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปแอร์พอร์ตเรลิ้งเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ถังดับเพลิงซึ่งเขาจะมีการเปลี่ยนรอบ
เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยปกติอยู่แล้ว
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเปลี่ยนนะคะวาวของถังแก๊สเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นมา
แรงดันเนี่ยทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่รายเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
บรรดาผู้บาดเจ็บทั้งหลายเนี่ยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เจ้าหน้าที่เขารับแจ้งบอกมีอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ไปเติมน้ำยาเคมีถังดับเพลิงภายในห้องทำน้ำเย็น
ระหว่างอาคารจอดรถที่สองและสามภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
สอบสวนเบื้องต้นพบว่าเกิดที่บริเวณอาคารทำน้ำเย็น
ในขณะที่เติมเกิดแรงดันพุ่งออกมาจากถังเพราะว่าวาวมันหลุดออกมา
จากนั้นนะคะเกิดเหวี่ยงไปชนกระแทกกับพนักงานแล้วเกิดระเบิดขึ้นตามมาซ้ำอีก
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองรายเล็กน้อยสองราย
และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งศพนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
ซึ่งทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่เช่นเดียวกัน

แล้วจะรายงานให้ผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมอีกนะคะ